อ่าเนี่ยครับสี่วินี้
คือมีข้อความที่ลงไปโพสต์บอกว่า
คุณครูคะแบบนี้รุนแรงไปไหมเหตุ
เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลา
อยากให้ตรวจสอบพฤติกรรมครูท่านนี้
คุณผู้ชมเห็นอะไรในในภาพบ้างเก็บเอาไว้ในใจ

ท่านออกมาชี้แจงกับผู้สื่อข่าวแล้วก็ผู้ปกครองบอกว่า
คนนั้นเป็นครูฝ่ายปกครองไปเจอบุหรี่ซ่อนอยู่ในเสื้อนักเรียน
นะครับก็มีการยื้อแย่งกันไปมาจนเด็กเนี่ยล้ม
แล้วครูก็เอาเท้าไปเขียวเบา
คือมันเป็นจังหวะเดียวกับที่มีคนเนี่ยแอบถ่ายคลิปเอาไว้ได้สี่วินาทีเนี่ย
คือท่านภูมิในการบอกโอ้โหครูคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ย

ตั้งแต่เกิดเรื่องนี้นะครับครูก็ได้รับความกดดันจากสังคมใช่ไหม
ต้องขอลาพักเป็นการชั่วคราว
ส่วนกรณีที่มีผู้ปกครองมาร้องเรียนไปยังทนายความเนี่ย
ว่ามีเด็กนักเรียนโดนตบบ้องหู
เพราะว่าเอาเครื่องดื่มมากินในโรงเรียน

เมื่อกี้เรื่องหนึ่งนะทดไว้ในใจก่อนนะมาเรื่องใหม่นี้
ท่านผอชี้แจงบอกว่าก็มันมีระเบียบสั่งห้าม

เด็กบางคนคุณผู้ชมไปสั่งอาหารในแอป

มาส่งที่ห้องเลยเลยฝ่าฝืนสั่งน้ำปั่นมานะครับ
ครูเห็นเข้าก็เลยตบหัวไปเบา
แต่เด็กหลบทันครูเลยตบใหม่นะฮะ
กลายประเด็นขึ้นมาอีกสองประเด็นแล้วนะ
ผู้ปกครองนะครับของผู้ชาย
เด็กผู้ชายที่ถูกอัดคลิปสี่วิเมื่อกี้
ก็เข้าฟังคำชี้แจงอยู่ด้วย
ผู้ปกครองบอกว่า คือถ้าอยากให้ยุติโดยเร็วเนี่ย

ส่วนพ่อของเด็กชายที่ถูกอัดคลิปสี่วิเนี่ย

กับภรรยาคนที่อัดคลิปนี้
ไปต่อว่าโรงเรียนไปเป็นสิบปีแล้ว

แม่ของเด็กเนี่ยเอาคลิปเนี่ยไปต่อว่าโรงเรียน
เอาล่ะกลับมาที่เหตุการณ์แรกนี้นะ
ล่าสุดเด็กชายอายุสิบสี่ปีมาเปิดใจบอก
โอ้โหโซเชียล

ครูเนี่ยมีความสนิทสนมกับพ่อ

ไอ้ข่าวที่ออกไปเขาเสียใจมากนะ

แล้วข่าวที่ออกไปว่าถูกครูเตะจนล้มเนี่ย
เป็นเรื่องที่สังคมและสื่อออนไลน์

เขายืนยันว่าเขารักครูท่านนี้
และวิงวอนให้เรื่องนี้จบลงโดยเร็วครับ